สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในรอบสามปีที่มีรายการขีดเส้นใต้ ผมจำได้ว่าผมได้หยิบเอาปัญหาที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งโปรยขึ้นมาเมื่อสักครู่ มาพูดหลายครั้งแล้วครับเพราะว่านี่เป็นปัญหาที่ บางคนมองว่า
คนชั้นกลางเนี่ยเต็มใจที่จะไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนเอง ฉะนั้นพอไปเจอเรื่องค่ายาค่าหมอแพงเกินเหตุ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่าต้องการสะดวกสบาย
ใช่ครับ คนชั้นกลางต้องการสะดวกสบายแต่ไม่นึกว่า ไปเจอสิ่งที่มัน มันแพงเกินเหตุ หลายคนหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ
ญาติพี่น้องป่วยหนักๆนี่หมดเนื้อหมดตัวเลยแพงนั้นเราเข้าใจครับว่าเพื่อแลกกับความสะดวกสบาย
ห้องหับก็ดีการบริการดีเอาเถอะมันแพงแต่ว่ามันอย่าแพงเกินเหตุ
มันเกินเหตุตรงไหนล่ะที่คุณบุ๊กบอกเมื่อกี้ ราคาค่ายาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่รู้ตั้งกี่เท่า
วันนี้เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีมา
เพราะว่าวันนี้เจอหัวข่าวหนังสือพิมพ์นี่
แก้ปมโรงพยาบาลเอกชนโขกราคา
ดันโชว์ค่ายาค่ารักษาขึ้นเว็บ
โปรยข่าวเขาบอกว่ากระทรวงพาณิชย์
แก้ปัญหาค่ายาค่ารักษาพยาบาลสูงเกินจริง
ดึงโรงพยาบาลเอกชนกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศ
เพื่อจะเผยแพร่ค่ายากว่าพันรายการ

เว็บไซต์ของโรงพยาบาลเองและเว็บไซต์กลาง
เพื่อให้ประชาชนเปรียบเทียบราคาก่อน

จะเริ่มเมษาหกสอง
อันนี้ก็คอยดูว่าหลังเมษาหกสองเนี่ย
มันจะเป็นยังไง แต่ว่าเท่า ที่ประเมินได้เนี่ยมันก็ดีในระดับ
หนึ่งแหละครับ แต่ว่าคนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ย เวลาจะไปตรวจ
สอบราคาค่ายาตรวจสอบราคาค่าห้องตรวจสอบราคาค่าบริการเนี่ย มันลึกลับ
มันไม่เหมือนกับตรวจสอบราคาค่าโรงแรมอ่าเดี๋ยวนี้ค่าโรงแรมเนี่ยเขาเปิดดูกันเลย
โรงแรมเหมือนเหมือนกันใกล้เคียงกันที่นี่ราคาเท่าไหร่ตรงนี้ราคาเท่าไหร่ เขาสู้กันอ้าวเขาเปรียบเทียบกัน
หรือราคาโดยสารเครื่องบินเดี๋ยวนี้เขาก็เปรียบเทียบกัน
แล้วเขาก็เลือกเอาดีที่สุดถูกที่สุด
แต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่าเครื่องบิน
มันมีความซับซ้อนมากกว่าโรงแรม
ฉะนั้นจะให้เอาข้อมูลมาเปิดเผยอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย

เหมือนกับเปรียบเทียบราคาโรงแรมไหมเหมือนกับเปรียบเทียบราคาสายการบินไหม
ฉะนั้น เรื่องนี้ กระทรวงพาณิชย์เขาดูรายละเอียดหน่อยเขาบอกแนวแนวทางที่จะแก้ปัญหา
จะนำราคายางที่จำเป็นราคายาที่จำเป็นซึ่งประมาณพันกว่ารายการ
จากทั้งหมด ห้าพัน กว่ารายการ
และค่ารักษาพยาบาลมาเผยแพร่บนเว็บไซต์
แต่จะนำตัวที่จำเป็นเท่านั้นมาเผยแพร่
เพราะเมื่อนำข้อมูลที่เคยอยู่ในลิ้นชักมาเปิดเผย
จะทำให้ประชาชนรับทราบค่ายาและค่ารักษาพยาบาล
อย่างที่บอกครับว่าแนวทางนี้ต้องตามดูว่า
ก็จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง แต่ว่านอกจากเปรียบเทียบราคายาแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะเสนอคือ ต้องเกาให้ถูกที่คัน
ทุกวันนี้ เรื่องราคายาเนี่ยมันพรางตาประชาชนครับ
คือ ประชาชนอย่างเราเราเนี่ย ยังคิดและฝังใจว่า
ยาดีคือยาที่ราคาแพง ยาเหมือนเหมือนกันนี่แหละ เวลาจะไป
ซื้อยาชุด ไปไปร้านค้า ไอ้นี่เม็ดละบาทไอ้นี่เม็ดละ
บาท เราจะเอาเม็ดละห้าบาทเพราะเราคิดว่าเม็ดละห้าบาทมัน
ต้องดีกว่าเม็ดละบาททั้งทั้งที่คุณสมบัติเหมือนกัน ความต้อง
การของประชาชนแบบนี้มันถึงทำให้ราคายามันต่างกัน อย่างเช่น ราคายาเอาราคายาที่โรงพยาบาลขายนะครับ ยาในตระกูล
ในตระกูลพาราเนี่ยยาแก้ปวดเนี่ย ข้างนอกในเม็ดละบาท โรง
พยาบาลเม็ดละแปดบาทโรงพยาบาลเอกชนนะ บางแห่งเม็ดละ
บาทบางแห่งแพงกว่านั้น แล้วยิ่งยาฉีด ที่คุณสืบ
สกุลยกราคามาเมื่อกี้ ไม่กี่ตังค์หรอก แต่ว่าพอไปดูบิลโอ้โหมันแพงขึ้น
กว่าเป็น ไม่รู้ตั้งกี่สิบเท่าตัวเป็นร้อยเท่าตัวอย่างนี้ก็มี แล้ว แล้วสิ่ง
หนึ่งที่คนในวงการเขาบอกว่า เพื่อให้ราคายาเนี่ยให้คนตรวจสอบได้เนี่ย
ราคายามันควรจะเป็นสีเดียวกัน เช่น ราคายาตระกูลพาราซึ่งแก้ปวด
มันควรจะเป็นสีขาว เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ถ้าไม่บังคับให้เป็นเม็ดสีเดียวกันเนี่ย
โรงพยาบาลจะไปสั่ง ร้านที่ผลิตยาโรงงานผลิตยาว่า
ของผมขอเม็ดสีเหลืองของผมขอเม็ดสีส้มของผมขอเม็ดสีชมพู
เพื่อจะได้อ้างได้ว่านี่ไง มันเป็นยาแก้ปวด ดีกว่าราคายาที่ซื้อไป
ขายทั่วไปในในร้านขายยาเห็นไหมสีมันก็ไม่เหมือนกัน
ในต่างประเทศนี่เขาบังคับเลย คุณต้องเป็นสีเดียวกัน
ประชาชนจะได้รู้ว่าอ๋อเอ๊ะทำไมซื้อข้างนอก
กับซื้อข้างในเนี่ยมันแพงกว่าตั้งเยอะแยะ
อันที่สอง โรงพยาบาลเนี่ยมักจะอ้างว่าเขาใช้ยานอก
เพราะถ้ายาในประเทศเนี่ยบางทีก็พอไปควบคุมกันแล้วเนี่ย
ก็จะรู้ว่าเอามาขายได้กำไรไม่มาก

กำหนดราคายาขึ้นมาเองได้ง่ายกว่า
เพราะต้นทุนไม่มีใครรู้ว่าเท่าไหร่
คำถามคือ มันจำเป็นไหมต้องใช้ยานอก

เขาบอกว่าไม่จำเป็นเสมอไป
เพราะขณะนี้ การผลิตยาตัวยาในบ้านเราเนี่ย
คุณสมบัติมันไม่ต่างกับยานอกเท่าไหร่หรอก
ถ้าโรงพยาบาลอ้างว่าราคายาที่สั่งมาจากต่างประเทศ
มันดีกว่าในราคาในบ้านยาในบ้านเรา
ยาที่ผลิตบ้านเราใช้การไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเราจะมีองค์การเพศรัชกรรมไว้ทำไมล่ะครับ
เรามีองค์การเภสัชกรรมไว้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถ
ในการผลิตยาให้สู้เขาได้
การสั่งยานอกเข้ามาใช้กันมาก
ปีหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะครับ
เงินที่ไหลออกไปต่างประเทศเพราะซื้อยานอกมาเนี่ย
ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน ทั้ง

ศักยภาพการผลิตยาในบ้านเราเนี่ย

ที่ผลิตจากนอกแล้ว เออเราผลิตไม่ได้ต้องยอมที่จะเอามาผลิต
ที่จะยอมสั่งเข้ามาแต่ทั่วไปแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลมักจะอ้างว่าต้องซื้อยานอกเพราะยานอกมีคุณภาพในเชิงการรักษามากกว่า
อ้าวนี่ก็ปัญหานี้ก็ ยาบางประเภท เรื่องราคายาที่ยกตัวอย่างให้ฟัง
มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย ยาประเภทที่ไปดูได้เลยครับ
ยาประเภทที่แก้ผื่นแก้คันผสมสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ย เขาติดกล่องไว้หลอดละแปดสิบบาท
ราคานะ ถ้าไปซื้อแหล่งที่คนซื้อมากๆหน่อย
ข้างๆโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยขายหกสิบ ถูกกว่าราคาที่เขียนไว้ข้างกล่อง
และถ้าคนเป็นหมอไปซื้อหมอเขารู้กันนี่ครับ จากหกสิบบาทเหลือสี่สิบบาท
ราคาหน้ากล่องแปดสิบนะแต่ถ้าไปซื้อต่างจังหวัดไกลๆเต็มที่เลยแปดสิบบาท
บาท ขายที่ศิริราชได้ สี่สิบ ห้าสิบ ไปต่างจังหวัด แปดสิบ ถามว่าค่าขนส่งมันจะอะไรกันนักหนา
ยาโหลดนิดเดียว เห็นไหมฮะพี่น้องของเราในต่างจังหวัด อยู่ไกลๆเนี่ยกลับเสียเปรียบ
กลับเสียเปรียบนี่ไงถึงบอกว่าเป็นเรื่องของกรมการค้าภายใน ที่จะ จับตามองเรื่องนี้
แล้วหยิบมาเป็นประเด็นว่า เราจะควบคุมเรื่องเหล่านี้ไว้ยังไงให้มันได้ผล
ฉะนั้นสิ่งที่พยายามกันอยู่ก็ทำไปเถอะครับแต่ว่า ให้นึกถึงคนว่า เวลาเข้าโรงพยาบาล
แล้วกลับออกมาหมดเนื้อหมดตัวเนี่ย มันไม่เป็นธรรมครับโรงพยาบาลเวลานี้ก็แข่งขันกันสูงเยอะมาก
ขยายแต่ไม่รู้กี่แห่งราคาหุ้นก็ดีเอาดีเอาคนซื้อหุ้นโรงพยาบาลก็รวยกันหมด
โรงพยาบาลก็รวยแล้วรวยอีก
ตระกูลที่ทำโรงพยาบาลรวยติดอันดับเศรษฐีเมืองไทยทั้งนั้นเอาแล้ว
แล้วพวกเราที่ไปพึ่งพารักษาโรงพยาบาลอยู่เนี่ย

วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาบ่นกันอีกทีครับ

คุณผู้ชมก็บ่นมาฟ้องมาหน้าจอเยอะเลยอาจารย์สุภาพ
บอกว่าพอเอาแผงยาไปซื้อร้านขายยาทั่วไป
ไม่กี่สิบ บาท โอ้โห ไม่กี่ สิบบาทเอง ครับ แต่มันจะมีผลอย่างนี้ไหมครับ เออนั่นแหละ นั่นแหละ
จะมีค่าผนวกบวกต่ออะไรไหมฮะอาจารย์คืออย่างนี้
ครับ โรงพยาบาลเนี่ยง่ายที่สุด
วิธีวิธีการคิดกำไรมากๆค่าห้องมันก็รู้อยู่แล้วเท่าไหร่

เขาจะบวกราคายาเนี่ยเป็นผลกำไรของโรงพยาบาล
ราคายานี่คือตัวที่บวกง่ายที่สุด
ตัวอื่นไปบวกมากมันมันรู้กัน
มันรู้กันว่าฉีดยาเท่าไหร่ค่าบริการนั่นเท่าไหร่

เดี๋ยว สิบห้า มกราคมเนี่ย คือทางกระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพครับ
เดี๋ยวมีการประชุมมีการหารือกันด้วยนะคะ

เพราะว่าไม่งั้นก็จะกลายไปเป็น สิบสาม เมษายน
ราคายาราคาค่ารักษา
ก็ขอบคุณอาจารย์สุภาพที่เอาเรื่องนี้มาสะท้อนกันอีกครั้งนะ
กระตุ้นให้เราช่วยกันตรวจสอบเรื่องของราคาด้วย
ก็กลัวไงเดี๋ยวราคากลางประกาศประกาศโครงสร้างราคาไว้
ทีนี้เอาไปบวกต่อตรงอื่นอีก
หรือว่ามีผลต่อเรื่องของการรักษาฉุกเฉินอีกหรือเปล่า
ครับต้องรอติดตามกัน